แล้วนำศพไปทิ้งไว้ที่พื้นที่นครสวรรค์

แต่ว่ายังเหลืออีกหนึ่งรายนะคะที่ยังคงหลบหนีอยู่

จากศพปริศนาถูกฆ่ามัดมือไพ่หลังมัดเท้าศีรษะถูกคลุมด้วยกระสอบ
ทิ้งร่างไว้กลางทุ่งนาในพื้นที่อำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์
การสืบสวนของตำรวจเริ่มต้นขึ้นตรงจุดนั้น
กระทั่งพบว่าศพดังกล่าวคือนายคำนึงเจริญรัฐชาวจังหวัดสุรินทร์
อยู่อาศัยกับนางไพรินแฟนไทยสงฆ์ภรรยาในจังหวัดเพชรบูรณ์
ก่อนเสียชีวิตผู้ตายได้ทะเลาะมีปากเสียงกับชายกลุ่มหนึ่งภายในบ้าน
และถูกอุ้มขึ้นรถออกไปกระทั่งพบเป็นศพ

แต่จากการแกะรอยของตำรวจชุดสืบสวนพบผู้ต้องสงสัยแล้วสามราย
คือนายระพีพันธ์มาลัยกุลหรือโก้ นายสุเทพมาลัยกุลหรือจวบ และนายกัน
โดยเมื่อกลางดึกวานนี้ตำรวจภูธรหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ควบคุมตัวนายระพีพัฒน์
ผู้ต้องสงสัยที่ทำหน้าที่ขับรถมาสอบปากคำ
โดยแฟนสาวของเขาเล่าว่าวันเกิดเหตุ
จวบนั่งดื่มสุรากับคนรู้จักแล้วเกิดทะเลาะวิวาททำร้ายร่างกายกัน
ระหว่างนั้นเธอนั่งกินข้าวอยู่กับไนโก้ที่บ้าน
แล้วในจวบโทรศัพท์เข้ามาหาบอกว่าถูกทำร้าย
ให้ขับรถไปรับที่บ้านเกิดเหตุ
ซึ่งอยู่ห่างออกไปประมาณห้ากิโลเมตร

เมื่อในจวบขึ้นรถได้ขับออกมาระยะหนึ่งจากนั้น
จวบบอกให้ไนโก้วนรถกลับไปที่บ้านหลังเดิมอีกครั้ง

พอไปถึงก็มีรถกระบะอีกคันตามมาจอดที่ด้านหลัง
ก่อนจะลงไปอุ้มนายคำนึงผู้เสียชีวิตขึ้นรถ

จึงเปิดประตูรถแล้ววิ่งหนีกลับบ้าน
โทรมาเขาบอกว่ามารับตาหน่อยตาโดนซ้อมพวกหนูกำลังจะกิน
ข้าวเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวไปรับตาก่อนข้าวก็ยังไม่ได้
กี่นาทีเขาไปรับตา กี่โมง ตอนนั้นประมาณสองสามทุ่มน่าจะ
มารับตาหน่อยถูกซ้อม
นี้ตรงนี้แฟนหนูก็ไปรับเพื่อที่จะไปรับกลับบ้าน
สุดท้ายได้ไปรับกันไหมคะหรือว่า ไปรับค่ะ แต่ว่า
ค่ะไม่ได้กลับบ้าน แล้วเขาก็วนกลับ
ไปที่หน้าบ้านผู้ชายคนนั้นอีก ผู้ชายคนที่เสียชีวิต

ตำรวจได้ตรวจยึดรถกระบะของกลาง
ที่คาดว่าจะเป็นรถที่ใช้นำร่างของนายคำนึง
ทิ้งไว้ในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์
ตรวจยึดได้ในพื้นที่อำเภอบึงสามพัน

ซึ่งสถานที่ตรวจยึดเป็นบ้านพ่อแม่ของในกัน

ที่ได้เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนแล้ว

คือรถที่ตำรวจสถานีตำรวจภูทร
บึงสามพันครับตรวจยึดได้เมื่อช่วงเช้า
ที่ผ่านมาซึ่งเป็นพื้นที่บ้าน

จุดที่น่าสนใจนะครับคือบริเวณแคปทางด้านหลังนี้นะครับ
หนึ่งในพยานของคดีดังกล่าวบอกว่าเป็นจุดที่ผู้ต้องหานะครับได้นั่งประกบร่างของนายคำนึง
ก่อนที่จะนำศพยัดใส่กระสอบและมัดมือมัดเท้านำไปทิ้งไว้ในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์
ซึ่งเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาทางตำรวจพิสูจน์หลักฐานได้ตรวจร่องรอยลายนิ้วมือทั้งหมดรอบคัน
เพื่อนำไปประกอบกับสำนวนคดีครับ
คดีนี้เกิดขึ้นในสองพื้นที่คือจุดทิ้งศพสถานีตำรวจภูธรหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์
และจุดเกิดเหตุสถานีตำรวจภูทรน้องไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์
เพื่อความรวดเร็วในการสืบสวนแกะรอยคดี
กองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคหกจึงลงมาวางแนวทางการสืบสวนสอบสวน
และขณะนี้ยังเหลือในจวบผู้ต้องสงสัยอีกหนึ่งราย
ทั้งนี้การให้ปากคำของผู้ต้องสงสัยทั้งสองรายยังให้การไม่ตรงกันนัก
แต่จากพยานหลักฐานและคำให้การของพยานแวดล้อม
คาดว่าตำรวจจะสามารถคลี่คลายปมสังหารและผู้ร่วมขบวนการได้อีกไม่นาน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน